ซ้อมใหญ่ไปแล้วค่ะวันที่สามสิบเอ็ดก็เหลือวันที่แปด
ดีค่ะก็จริงๆจบตั้งแต่ปีที่แล้ว
แต่ก็เลื่อนมีการเลื่อนซึ่งก็

หายเหนื่อยค่ะ ก็ทำงานหนัก
ทำงานแบบถ่ายละครสองเรื่องเรียนเจ็ดตัว
อืมเรียกว่าตามเกณฑ์พอดีเป๊ะ
ตามเกณฑ์ค่ะ ใช่ตามเกณฑ์ เกรดเฉลี่ยโอเคไหม

จุดสองแปดค่ะ ค่ะ ประมาณนั้น

ก็อยากเรียนต่อค่ะ แต่ว่าอาจจะขอทำงานเต็มที่ก่อนค่ะ

ก็โอเคค่ะเรื่อยๆเลยค่ะเหมือนเดิมทุกอย่าง
กับทริปมันพัฒนาขึ้น ไม่ค่ะก็ยังคือ
ก็ยังเป็นพี่น้องที่ยังดูแลกันอยู่อย่างเงี้ยแหละค่ะก็ยังมี
เราก็จะหวังดีต่อกันแบบนี้แหละค่ะยังก็หวังดีต่อเขา

เจอได้คุยอะไรกันเยอะขึ้นอะไรบ่อยขึ้นไหมพี่แอน

หนูก็คุยกับทุกคนแบบนี้อยู่แล้วค่ะ
ยังสยังสนิทสุดเหมือนเดิมหรือยังไงไหมหรือ

มันอยู่แบบนี้แล้วมันสบายใจดีอะค่ะ

แต่พีทดูค่อนข้างที่จะชื่นชอบเราแล้วก็เปิดกับเรามาก หรอ ไม่อ๋อไม่ไม่ไม่ ๆที่สัมภาษณ์ล่าสุด
ไม่แน่ใจเลยค่ะอันนี้ก็หนูก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ
จริงๆเรามันไม่มันติดที่อะไรจริงๆล่ะถึงไม่พร้อมที่จะแบบ
ติดที่หนูมันไม่ได้หนูแค่รู้สึกว่าอยู่แบบนี้แล้วมัน happy ที่สุดอะค่ะ
มัน happy จริงๆที่ว่าเราอยู่นี่แล้วเราสบายใจเรา เราสามารถทำอะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะมัน
มันไม่ได้จำเป็นที่ต้องมา กักกับคำว่าแฟนหรือว่าคำว่าคนพิเศษหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ

ใช่แล้วถ้าสมมติมันเปิดตัวหรือว่ามันอะไรขึ้นมาแล้วรักๆเลิกๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมัน
มัน เสีย ดายความเวลาแล้วก็ความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ย
กลัวอะไรหลายๆอย่าง เพราะฉะนั้นคิดว่าเป็นคนคิดเยอะ เป็นคนค่ะ

ไม่หรอกก็อยากให้ทุกคนเป็นตัวตัวเองให้มากที่สุดค่ะ
เข้ามาจีบก็ได้ อยากจะจีบก็ได้ค่ะค่ะ ยังโอเค

อันนี้เรากังวลเรื่องความเจ้าชู้ของคริสหรือเปล่าพี่ก็ขึ้นชื่อหนุ่มเจ้าชู้ อ๋อเหรอ

บ้างไหม เท่าที่เจอนางก็โอเคนะ

เราก็เลยไม่ได้มองในเรื่องนั้นว่าเขาจะเจ้าชู้ไหม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งตอนนี้มันก็อย่างที่พูดคือ happy ที่สุดตอนเนี้ย

ก็คือคุยแหละค่ะ แต่ว่ามันคือมันยังไม่ได้อยากใช้คำว่าแฟน
หรืออะไรอย่างเงี้ย ค่ะ มัน พัฒนา ขึ้นไหม หรือ ว่า แสดงแสดงว่ากับ กับพี่มันไม่คลิกกัน
มันไม่ใช่ว่าไม่คลิกหรือว่าคลิกมันก็โอ
ก็โอเคแหละค่ะ มันมันพัฒนา
ขึ้นจากเดิมไหมล่ะหรือว่าไม่หรือ ว่ายัง อืม ก็ก็ พัฒนาเหรอ
ไม่ไม่ทราบเลยค่ะ มันก็เป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆแหละค่ะ
แต่ก็ยังเปิดเปิดรับมือใหม่ งงไหม

กั้นตัวเองที่ยังไม่อยากจะมีแฟนหรือใช้คำว่าแฟนกับใคร
ใช่ค่ะไม่อยากใช้คำว่าแฟนก็คืออยากใช้ยังอยากใช้คำว่าพี่น้องกันอยู่อะค่ะ
สเปคเราเป็นไงคะตอนนี้
ต้องหนุ่มติสต์ป่ะคะเพราะหนุ่มๆด้วย เป็นติสต์แบบว่า เออ ส

คือคุยได้จริงๆก็คุยได้หมดถ้ามันคุยกันแล้วรู้เรื่องก็ดีค่ะ

รู้เรื่องค่ะคุยภาษาไทยเหมือนกันนะคะ โอเคขอบคุณค่ะ